ทีนี้ก็มาดูการสรุปสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงสงครานนะคะ
คือ สี่ วันเนี่ยดำเนินคดีไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น คนเมาแล้วขับ

กระทรวงมหาดไทยก็สั่งการให้ทุกจังหวัดรับมือนะคะ
การเดินทางกลับของประชาชนก็อาจจะทยอยตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไป

อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงครานหรือสปฐ.
สรุปอุบัติเหตุทางถนนของวันที่ สิบสี่ เมษายนก็คือเมื่อวานนี้
เกิดอุบัติเหตุหกร้อยสามครั้ง
ผู้เสียชีวิตห้าสิบเจ็ดศพ
บาดเจ็บ หกร้อยยี่สิบหก รายค่ะ รวม สี่ วันอุบัติเหตุ สองพันสี่ร้อย ครั้ง เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบแปด ศพ บาดเจ็บกว่า

สาเหตุก็คือเหมือนเดิมที่เล่าไปทุกวัน
อันดับหนึ่งก็คือดื่มแล้วขับนะคะ
รองลงมาก็คือขับรถเร็ว
รถจักรยานยนต์เป็นยานผ่านะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
สถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน
ก็พบว่าถนนสายรองและเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอ
มีอุบัติเหตุสูงนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่เขาก็เล่นน้ำสงกรานกันในเส้นทางสายรอง

แล้วก็เฉลิมฉลองด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอลก็เป็นสาเหตุสำคัญ

ประหลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณ
คาดว่าพรุ่งนี้นะคะก็จะเดินทางกันเยอะเลยล่ะค่ะ
เพื่อเดินทางกลับมาเพื่อทำงานกันแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายหลักสายรองต่างนะคะ
เขาก็เตรียมจุดบริการจุดพักรถให้บริการเอาไว้
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
เมื่อวานนี้วันเดียว สิบสี่ เมษายน
มีคนทำผิดเนี่ยนะคะในส่วนของรถจักรยานยนต์

ยึดรถเอาไว้ สามพันหนึ่งร้อย คัน
แล้วก็ส่งคนทำผิดไปดำเนินคดีกว่า สามหมื่นสามพัน คน
ส่วนรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล
มีการกระทำความผิดกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้งนะคะ

แล้วก็ส่งดำเนินคดีกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน
นี่คือตัวเลขในวันเดียวของเมื่อวานค่ะ

เจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้แล้ว

รถยนต์ส่วนบุคคลรวมแล้วเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยนะคะ

นี่คือเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มมืนเมาขณะขับรถด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เปิดโครงการเมาแล้วขับกลับใจ
ต่อไปจะไม่เมาแล้วขับ
ที่เมาแล้วขับถูกจับในจังหวัดเนี่ยสามร้อยแปดสิบคนนะคะ
ก็เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือให้กลับตัวกลับใจค่ะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเลย
นิมนต์พระมาเทศนะคะให้กับคนที่ถูกจับเนี่ยค่ะ

เนี่ยค่ะมีการเนี่ยมีสิ่งที่ทำพิธีมาแล้ว
มีมีดมีหอกมีกระสุนปืนให้มาสาบานกันเนี่ยคุณภาคภูมิ
ใช่สาบานว่าเมาจะไม่ขับอีก
ถ้าผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวัน

ส่งฟ้องสารแขวงสมุทรปราการนะคะ
คือท่านอาจจะแปลกใจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรกันขนาดนี้เลยเหรอ
ขับรถผิดกฎจราจรดื่มแล้วขับอะไรพวกนี้ช่วงสงครานเนี่ย

เพราะเอาแค่เมื่อเย็นผมจะขับรถมาที่ไทยรัฐทีวีนะ
คุณเขียนมาสอนผ่านแถวโชคชัยสี่แถวบ้านผมเนี่ย

รถจักรยานยนต์แถวนั้นอะโอ้โห
คือ ไม่สวมหมวกกันน็อกสักคันหนึ่งทั้งคนขี่ทั้งคนนั่ง เพียบเลย

แค่จักรยานยนต์แถวซอยโชคชัยนี้ก็ผมว่า
ช่วงสงกรานเนี่ยเห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะมาก
คาดว่าอยากจะโดนปะแป้งระหว่างขับรถ

โดนสัดน้ำอะไรอย่างนี้ไงแต่มันอันตราย

คุณก็ไปเฉียวไปชนไปล้มไปเจ็บไปตายเนี่ย
เขาก็ต้องไปช่วยกันกู้ภัยอะไรกันอีกนะครับ